ตามเปิดโลกเศรษฐกิจกันต่อคุณผู้ชมครับ

ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและเศรษฐกิจ
อาจารย์สมคิตก็เดินทางไปตรวจเยี่ยม
เรื่องของการบินไทยแล้วก็มีการพูดถึง

ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บอกว่าจะไม่กระทบกับ

ผู้บริหารของนกแอร์จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ครับ

ยานดอนเมืองก็ออกมากล่าวถึงการยกเลิก

นกแอร์นะครับว่าวันนี้นกแอร์ก็

ซึ่งเป็นเที่ยวบินที่มีการแจ้งล่วงหน้าก่อนหน้านี้
แต่ก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีการยกเลิกจากวิกฤตการบินที่มีการประท้วงของนักบินเมื่อวานนี้
ซึ่งก็เป็นเที่ยวบินที่มีการแจ้งล่วงหน้าแล้ว
และตอนนี้ไม่มีผู้โดยสารตกค้างอยู่ที่ดอนเมืองแล้วนะครับ
ส่วนการแก้ไขปัญหาวันนี้ทางสายการบินได้ทำโค้ชแชร์ร่วมกันกับสองสายการบิน
คือสายการบินไทยสองเที่ยวบินแล้วก็ไทยสมายสองเที่ยวบิน
ไลออนแอร์ ห้า เที่ยวบินด้วยนะครับ

วันนี้เดินทางไปการบินไทยแต่ก็พูดถึงเรื่องของปัญหาของนกแอร์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้ไปพูดที่สำนักงานใหญ่ของการบินไทย
โดยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสายการบินนกแอร์นั้นเป็นปัญหาภายในของบริษัทของนกแอร์นะครับ
และเชื่อว่าผู้บริหารจะสามารถแก้ปัญหาได้
และยืนยันว่าจะไม่กระทบต่อการท่องเที่ยวรวมทั้งภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับ
สำหรับสถานการณ์การบินไทยนะครับตอนนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
การแก้ปัญหาทุกอย่างนั้นก็เป็นไปตามแผนงานนะครับที่กำหนดไว้สามระยะ
ในช่วงแรกคือการยุติการขาดทุนซึ่งผลประกอบการก็ดีขึ้น
แล้วก็เข้าสู่ช่วงของที่สองตอนนี้คือเป็นช่วงของการเติบโต
เน้นประสิทธิภาพการทำงานความเชื่อมั่นให้สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้
และอนาคตจะต้องควบคุมการใช้จ่ายพร้อมทั้งเตรียมแผนเชิงลุกอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ปี
เพื่อเป็นการยกระดับการบินไทยให้เป็นเกรดเวย์ของอาเซียน
ให้เป็นที่ยอมรับของผู้ใช้บริการทั่วโลกนั่นเองนะครับ